สำหรับผู้แข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ

เป็นลูกที่พัดภาคของน้าเบิร์ดแน่ๆเลยอะค่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้ทั้งสองคนจะได้มาเจอกันในรายการแล้ว
และจะทำให้ชีวิตครอบครัวได้เติมเต็มสมบูรณ์แบบหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ต้อนรับคุณออฟแอฟ
ถ้า

อย่าเต้นมากเดี๋ยวไส้ขาดค่ะ

ไม่รู้ว่าเป็นญาติกับน้าเบิร์ดหรือเปล่า
โอ้ตอนเด็กๆก็แม่บอกว่าเหมือนจะมีพ่ออีกคนนึงอะค่ะ
ที่เมาส์นี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าคุณเป็นคนซวดทรงองค์เอวเล็กและชะมดชะมอยมาก

ตอนนี้นะคะก็เป็นมัคคุเทศก์ค่ะ อ๋อ
ถ้าคุณเป็นไกด์คุณพาคนไทยเที่ยว

เวลาพาลูกทัวร์แวะซื้อของช้อปปิ้ง

ดูค่ะ โอ้โห ต่อเก่งด้วย นี่
เจอแบบเจอแม่ค้าก็บอกลูกค้าค่ะไม่ซื้อช่วยลื้อก็ได้นะคะ
เอาล่ะวันนี้ไม่ต้องซื้อแต่อยากให้ลื้อราคาดูให้ชัวร์

เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่จะประคับประคองคุณอ๊อฟแอฟ

หล่อล่ำปั้มยากอาจจะโดนหักข้อศอกซะก่อนได้

สวัสดีจ้า

นุ้ยคะช่วยสแกนกรรมหน่อยสิคะ

พ่อมีแม่อยู่แถวแถวบางบัวไหม

เพราะว่าพี่หมั่งเนี่ยเขาชื่อหมั่งพี่เบิร์ดเนี่ยเขาชื่อหมั่ง ค่ะ

ระยองเพราะมันไม่ใช่คนละที่หน้าตามันคล้ายกันได้ใช่คนละที่แล้ว

ค่ะถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ไปยืนเทียบสิคะ นึกให้ดีนะลูกแกป่ะพี่ เอาหน้าไปเทียบกันดิ

หน้าเหมือนปลาช่อนโดนกินแก้มแล้วเราอะ

บอล เอาออกไปที ครับพี่ ทำไมอะ
เดี๋ยวตำรวจผ่านมาจะรวบกูไปด้วย
ไม่เป็นไรค่ะหนูเป็นญาติกับตำรวจหนูเคลียร์ได้
ถ้าเจอตำรวจบอกว่าพี่คะจับได้แต่อย่าบีบเดี๋ยวเหลวหมด

ไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วกลับบ้านนอนไป

ลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า ยืนรอเลย ลูกค้าเข้า สวัสดีจ้า

ขาวสวยหมวยเซ็กซี่สเปคพี่นุ้ย

ขาวหมวยสวยเซ็กซี่ไม่ใช่สเปคพี่นุ
หนูเครียดมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ

แฟนหนูอะเขาอยากจะมีลูก

ใช่แล้วแต่ว่านกเขาเขาไม่ขันนะคะ
เขาอะไม่ค่อยแข็งแรง หนูก็เลยเครียด

พี่มียาผีบอก

หนูนึกว่า ผีกลัวพี่แล้วเนี่ยหนูว่าผี
กลัวพี่

ผู้หญิง น้องเพิ่งตื่น ผู้หญิง อย่าไปทำ เขาสิค่ะ น้อง พี่อยากจะแนะนำน้อง
นี่เห็นว่าเออคนกันเอง ค่ะ
อยากจะมีลูก ไม่ยากเลย อืม
จดยาผีบอกนี่ แล้วไปทำให้แฟนกิน
ไอ้ผีที่มาบอกนี่เป็นผีอะไรพี่ อะไรนะ
ผีที่มาบอกผีอะไร ผีตายทั้งกลม

เฮ้ยจะตกใจเลยนึกว่าจะถามอะไรต่อยังไงยังไง
นี่น้อง จดไปเลยนะ แล้วไปบอกแฟ ค่ะ เออมีปากกาไหม
น เอาปากกาจดนะลูก จดไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวก็ดาดยู่ จำไว้นะน้อง ง่ายๆเลยซุปไก่ ห้ออะไรก็ได้ ขวดใหญ่นะขวดหนึ่งแล้วก็กล้วย เดี๋ยวเราเจ๊ขาว ยี่ เออ

กี่หวี กล้วยน้ำว้าสองลูก กล้วยน้ำว้าสองลูก

หนึ่งภู หนึ่งภู ทุเรียนหมอน
หนึ่งภู หนึ่งภู หนึ่งภูแกะเอา

เอาเม็ดออก แล้วเนื้อใส่ไป เอาไว้ปั่นรวมกัน แล้ว เออ เออ ปั่นจักรยาน เดี๋ยวกูถีบเลย ขี่จักรยาน เออ ปั่นของที่ใส่ดิปั่นของที่ใส่ ปั่นของที่ใส่
ปั่นรวมกันให้เรียบร้อยพอกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วให้แฟน
ปึ๊กเดียวนะทีเดียวให้หมดเลยนะ ดื่มเสร็จปุ๊บนี่พี่จะบอกให้แน่แน่แน่ ปั๊บ โอ้โหย ปวดท้องนั่งเคาะโต๊ะทั้งคืน พี่เบิร์ด สูตรพี่นี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะคะ คน เรานี่บอกอะ นี่นี่ไอ้เรื่องนกเขานะไม่ขันไม่แข็งแรง
พี่นุ้ยนี่ยาเยอะ เฮ้ย พี่นุ้ยมียาดีเหรอคะ นี่เอางี้ดีกว่าอย่าว่าแต่เรื่องนกเขาขันเลยพี่
ก่อนที่พี่เคยไปช่วยผู้ป่วยติดยาติดเตียงอะ เป็นยังไงที่ให้ อ่า

ชุดเดียวอะ อือ ทำไมโอ้โหเดินคล่อง มือก็ยกไม่ขึ้น

มันดีไหมที่มาแนะนำเขาเนี่ย ก็แนะนำไปเผื่อจะเอาไปใช้ได้

ปึงปังทำยังไงพี่ทำยังไง มีแนะนำน้องไหม
นี่เหรอ โอ้ยจริงๆไอ้ของอย่างเงี้ย เออ
ไม่ต้องไปตัวชงตัวช่วยอะไรกันหรอกน้องเอ้ย

ใช่เพราะพี่ไม่ไหวพี่ก็ต้องอาศัยเนาะ คนละบ้านไอ้บ้า อยู่ไม่ได้ อยู่เดี๋ยวเสียเมียไปปะโถ เขามาซื้ออะไรเขามาซื้ออะไร เฉียบ ซื้ออะไรซื้ออะไร เนี่ยสรุปวันนี้หนูก็ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลย แป๊บนึงนะลูกนะบอกทีมงานเถอะหาชุดอย่างนี้มาให้กูใส่ด้วยดีกว่า ไปรัดอะไรห่อนี่ห่อนี่โอ้โหเหมือนของฝากจากนครสวรรค์เลยกูไปยืน มีบงมีโบอะไรก็ไม่รู้ มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันใช่ไหม ได้ดีระวังลื่น เอางี้ดีกว่า เฮ้ย

แข็งแรงนกเขา ขัน และอยากมีลูกด้วยกันใช่ ใช่ค่ะ

รู้ด้วยกันไม่ ยากต้มซุปไง เฮ้ย ใช่ เออ อืม
พี่เบิร์ดทุกวันนี้ดูร่างกายแข็งแรงได้กินซุปทุกวัน
รังนกกระจอก นกนางแอ่นดิ รังมันจะเล็กหน่อย รังนกกระจอก กินนกนางแอ่น ทำไมมึงกินไม่เหมือน
ต่อไปผมจะกินรังไก่ อุ้ย แบรนด์ รังไก่ นี่อะก่อน เข้ารายการเห็นระเบิดกินมา ซุปหางม้า อะไรนะ หางวัว
มีซุปหางวัว เฮ้ยเจ๊เอ้ย อ๋อต้มซุปนี่พี่เห็นด้วย เออใช่ แล้วมีอะไรแนะนำไหมคะ จะทำซุป
ราคาถูกที่สุด ของพี่ถูกกว่า
นี่ของพี่ อ้าวยืนทำไม ไหว้เลย ขนาดพระเทศยัง หาเจอ ฮะ ไหว้กันเลย ทำไมต้องไหว้ ล่ะ ไหว้ ไหมคะ
ไหว้นี่มะเขือเทศเราก็ต้องไหว้ โอ้สาธุ อ่า มะเขือเทศต้มซุปต้องใส่มะเขือเทศ มันขาดไม่ได้เลย แล้วก็มะเขือเทศนี่ เอ้ยไอ้มะ มันฝรั่งดีกว่า มันต้องใส่หอมหัวใหญ่
เขือเทศใส่เยอะได้เพราะมันไม่แพง อันนี้ไม่แพง อันนี้ถูกกว่า อันนี้ก็ใส่เยอะได้ไม่แพง อันนี้ถูกที่สุด เลิกเถียงกันเถอะค่ะหนูปวดหัวมากเลยเอาอะไรก็ได้ค่ะที่ถูกที่สุดอะค่ะ แล้วผักต้มซุปทั้งสามอย่างเนี้ย
อย่างไหนราคาถูกที่สุด
โจทย์ข้อแรกของคุณอ๊อฟแอปในวันนี้คือผักต้มซุป
ไม่รู้ว่าคุณอ๊อฟแอฟจะตอบได้หรือไม่
ต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้เรามีคำถามให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกด้วยกัน

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านบอนชอนชิคเก็น
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ปีกไก่บอนชอนเอสซอสเผ็ดเครื่องเคียงคือโคสลอ
ข้าวหน้าหมูบลูโกกิ
ข้าวผัดกิมจิห่อสาหร่าย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก

เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกละเป็นอะไรตาย เขาบอก เออ

ไม่รู้ใครเอาตู้ทุ่มลงมาผมเลยตาย

สองตัวนี้ก็เลยหันไปถามอีกตัวหนึ่งว่า
อ้าวแล้วแกเป็นอะไรตาย แล้วมันตอบว่า

มาส่งจดหมายไม่รู้ใครมันทุ่มตู้ลงมา

เด็กแปพงาน